เวลาไม่มีเงินปุ๊บเรากินไข่มาม่าได้

เอามาม่าซองหนึ่งต้มใส่ไข่

ใช่ค่ะแล้วล่าสุดนะคะ
เดี๋ยวจะมีสินค้าขึ้นราคาอีกเดือนหน้านะคะตั้งใจฟังเลยนะคะ
นายกสมาคมค้าส่งและปลีกไทยนายสมชายพรรัตนเจริญออกมาบอกแล้วว่า
เดี๋ยวกรกฎาคมนี้จะมีสินค้าปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกก็คือ

ซอสปรุงรส น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มสุกี้และ ผงชูรส โอ้โห
ผงชูรสใช้กัญชาเอาอันนี้เดี๋ยวมีประโยชน์แล้ว
เพราะฉะนั้นกัญชาที่คุณปลูกได้ใช้แล้ว
จังหวะคุณดีมากเลยคุณวกเข้ามาได้
ถ้ามันต้องไปต้มต้มอาจจะต้มเยอะเกินก็
ตายอีก เออนี่ไงแต่เขาบอกว่ายังไม่สามารถบอกได้นะว่าจะปรับขึ้นเป็นกี่บาท
เพราะว่ายังไม่ได้บวกค่าขนส่งรอค่าน้ำมันก่อน

ค่าน้ำมันก่อนถึงจะสามารถบวกได้ว่า
บวกกับราคาค่าขนส่งแล้วจะปรับขึ้นเป็นกี่บาท

เขาบอกอาหารกระป๋องทั้งหลายไม่ได้อาหารแพงขึ้นอย่างเดียวนะ

ทั้งที่พวกนั้นน่าจะเป็นอาหารกันตายของพวกเราด้วยนะ

เมื่อก่อนเราใช่ไหมเราถูกต้องใช้คำว่าอาหารการตา
หรือแม้กระทั่งวันนี้เขาบอกมาม่าเอยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ต้องทอด

ถ้าย้อนกลับไปน้ำมันปลาเมื่อปีที่แล้วเวลาเดียวกันสามสิบกว่าบาท

ซื้อโปรโมชั่นตามซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยถูกต้องไหม

น้ำมันปลามตอนนี้ถ้าเขาเขาบอกว่าเป็นราคาต่อรัง

จากแปดร้อยยี่สิบเป็นแปดร้อยสามสิบต่อรังแล้ว
รังหนึ่งปกติเขามีเท่าไหร่คะสองโลไหม

พี่ถ้าจำไม่ผิดนะพี่จะไปดูแบบพี่จะชอบดูว่าวันนี้ถ้า

แต่รู้แต่ว่าถ้าสมมุติเราคิดน่ะเทียบอัตรา

เนี่ยก็อาจจะมีประมาณสิบถึงสิบสองขวดคิดว่าในรังหนึ่ง
หนึ่งรังเนอะ เนี่ยตอนนี้มันขึ้นเป็นแปดร้อยสามสิบบาทต่อรังแล้ว
ถั่วเหลืองทำน้ำเต้าหู้จาก สี่สิบสอง เป็น สี่สิบห้า บาทต่อถุง อืม
ปรุงรสฝาเขียวจาก สี่สิบห้า บาทเป็น สี่สิบแปด บาทต่อขวด ขึ้นสามบาท
น้ำพริกเผาก็ขึ้นจากห้าสิบห้าบาทเป็นหกสิบห้าบาทต่อถุง
ไม่หรอกมันเกี่ยวกับการขนส่ง ใช่อันนี้คือค่าแบบขนส่งล้วนเลย
ต่อไปแล้วอาหารตามสั่งก็น่าขึ้นแน่นอนแหละ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วค่ะ
วันนี้ไข่ดาวอะอย่าโลกสวยเลยนะสิบห้าบาทเขาขายให้หรือเปล่าเหอะ
ข้าวไข่ดาวอะมด ใช่พี่พี่คิดว่าไข่ดาวฟองเท่าไหร่ทุกวันนี้
สิบ คิดว่าสิบกันอยู่นะอะหนูไปไปซื้อให้ดูหน่อยค่ะสิบบาทอะ
สิบห้า ไปซื้อไอ้ออกไป แค่เนี้ย เมื่อ ก่อนอะเมื่อก่อนไข่ดาวห้าบาทเองนะ
สามบาทห้าบาทห้าบาทเจ็ดบาท ห้าบาทเจ็ดบาท อ่า แล้วก็ขึ้นมาเป็นสิบ
วันนี้สิบห้าก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อได้หรือเปล่า เพราะพี่กินข้าวไข่เจียวสองฟองเนี่ย
เพราะว่าน้ำมันทอดน้ำมันทอดไข่ตกฟองหนึ่งอย่าโลกสวนเลยเจ็ดบาท
อ่า ใช่ ถูกป่ะ
ไข่อะให้เขาไปซื้อมาจะไปโทษพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ อืม
พ่อค้าแม่ค้าไปซื้อตามตลาดมาโอเคเวลาประกาศ
เราตึงอยู่ที่ห้าบาทหกบาท ทำไม คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
ว่าทุกวันนี้หันมาใช้น้ำมันพรายทอดไข่
โหกินแล้วติดเนาะ มันไม่กล้ากินนะสิ
กินแล้วอยู่บ้านแล้วกว่าจะได้น้ำมันพรายมาทำยังไง
ต้องไปลนคาง อีกหน่อยเราคงจะสุขภาพกันดีหมดแล้วเน
ซอสก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นอีกหน่อยคงย่างกินกันแล้วล่ะแก๊สก็ขึ้น
อีกหน่อยก็ น่าจะดีหรือเปล่ากระทะที่ทอดด้วยน้ำเปล่าได้
ไม่มีแต่มันมีก็คือคนที่เขาแบบอยากกินคลีนรักษาสุขภาพ
แต่มันไม่ได้กระทะแบบนั้นอะมันไม่มันไม่กรุบกรอบมันไม่
นี่ไงเราก็ต้องถือว่าเป็นการลดโซเดียมไปในตัว เออ
สำหรับพวกเราโลกสวยก็ต้องคิดว่าโลกโซเชียลเป็นตัวพวกเรา
เนี่ยแหละเมื่อก่อนเห็นไหมล่ะต้องไปหาซื้ออาหารคลีนฟู้ดมื้อละสองสามร้อย

น้ำมันพืชจะแปดสิบแล้วจ้า เห็นไหมล่ะ
เชื่อฉันหรือยังเธอเชื่อฉันหรือยัง
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม